คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องตามกันต่อนะครับ
กรณีของตู้ห่าวฮะก็แน่นอนนายทุนจีนสีเทานะฮะ
ที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวมีคราวเกี่ยวกับทั้งบ่อนเกี่ยวกับทั้งสารบันเทิงนะครับ
นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ย
ไปบุคคลบ้านบ้านหลังนี้อยู่ในโครงการใหญ่โครงการสวยมากอลังการมาก
ย่านตลิ่งชันนะครับแต่ไม่พบเจ้าตัวฮะ
แต่คาดว่ายังคงกบดานอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องจับตาอาจจะเข้ามอบตัวบ่ายนี้หรือไม่นะฮะ
นี่คุณผู้ชมภาพขณะที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจปราบปรามทุนจีนสีเทา
ได้เข้าตรวจค้นบ้านของนายชัยนัฐกรชายานันอายุ สี่สิบ ปี หรือว่าตู้ห่าวเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นการเข้าตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากสารอนุมัติออกหมายจับตู้ห่าวแล้วครับ
โดยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพามรองผบตรฮะ
สั่งการให้ชุดเฉพาะกิจนำกำลังกว่าห้าสิบนายลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านพักสองจุด
คุณหมู่บ้านนี้หรูจริงหมู่บ้านหรูย่านตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการทั้งสองจุดเนี่ยไม่พบตัวนายตู้ห่าว
และตำรวจได้ยึดเอกสารสำคัญมาตรวจสอบนะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจคาดว่าตู้ห่าวยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทย
แม้จะมีการปล่อยข่าวลวงว่าได้เดินทางออกนอกประเทศด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ตั้งแต่วันที่ตำรวจเข้าค้นผับปาร์ตี้ยาเสพติดย่านห้วยขวางไปแล้ว
บอกเครื่องบินเจ็ตไปจอดอยู่ที่หัวหินอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าตู้ห่าวอาจจะเข้ามอบตัวกับบิ๊กโจ๊กในวันนี้
หลังตำรวจปิดล้อมตรวจค้นบ้านนะครับ

แถลงข่าวความคืบหน้าด้วยตัวเอง
ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ